สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สภาพอากาศสัปดาห์นี้แตกต่างจากสัปดาห์ก่อนอย่างสิ้นเชิง
เพราะว่ามีฝนกลุ่มใหญ่เข้ามาในพื้นที่
อิทธิพลลมหนาวจากประเทศจีน
ที่พัดปกคลุมทางตอนบนของภาคอีสาน
มาเจอกับอากาศที่ร้อนและชื้น
ทำให้กลายเป็นฝนตกหนักค่ะ

พื้นที่ประเทศไทยฝนจะเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

แล้ววันนี้เองมีมากกว่า ห้าสิบเจ็ด จังหวัด

บางพื้นที่อาจจะเกิดลูกเห็บตกได้
ส่วนใหญ่เป็นทางตอนบนของประเทศ
และฝนจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
ลักษณะของอุณหภูมิจะลดต่ำลง

แต่ว่าบางพื้นที่ที่ไม่มีฝน
อุณหภูมิอาจจะสูงได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส

มีโอกาสเกิดฝนที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่

จะฝนไปเรื่อยจนถึงวันเลือกตั้ง
สัปดาห์นี้ค่ะฝนอาจจะเยอะขึ้น
และจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์

อย่าลืมพกอุปกรณ์กันฝนก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ